การเมืองบ้านเรามันกำลังทอชอิชชูค่ะต้องยอมรับนะเมื่อวานนี้เราเห็นศิลปินคนดังแสดงออกกันแบบหลากหลายเลยค่ะความคิดความเห็นอาจจะตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างบางคนก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นแบบตรงตรงค่ะแต่ว่าใครโพสต์อะไรเมื่อวานนี้เอาล่ะถูกตีความว่าเกี่ยวข้องกับการเมืองกันไปหมดนะฮะบางคนก็

อยู่ไปวันๆทำใจให้ไม่วุ่นวายปล่อยวางแล้วก็ทำหน้าที่ของเราไปเอาจริงคุณผู้ชมหลายคนก็มองว่า บางคนก็อาจจะผิดหวัง บ้างถูกใจบ้างก็ใช้เขาเรียกอะไรอะ ให้กำลังใจตัวเอง เยียวยาจิตใจกันไป แล้วแต่รูป แบบของแต่ละคนนะ อะส่วนสองคู่ซีพี่น้องค่ะก้องห้วยไร่กับเบิ้ลปทุมราช เมื่อวานรับงานร้องเค่ะ เออ เหมือนให้กำลังใจกัน เออ ค่ะ อืม อืม พลงคู่กันที่อยุธยา
คุณผู้ชมเดี๋ยวมีคลิปด้วยนะคลิปนี้แฟนคลับถ่ายมาพี่ก้องเขาพูด

นูญมีคำสั่งให้คุณพิธาเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วในที่ชุมนุมค่ะก็ไปเจอกับสามเพื่อนซีดาราสาวแล้วก็ยูทูบเบอร์ชื่อดังคุณก้อยคุณนัตตี้แล้วก็คุณน้องดรีมนะคะใส่เสื้อสีดำค่ะไปร่วมชุมนุมด้วยเพื่อแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วย กับทางส วแล้วก็อยากให้ทุกฝ่ายนั้นเคารพเสียงของประชาชนที่ออกมาเลือกตั้งกันเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภนี่ไงนี่ไง ค่ะาคมด้วยนะคะ ใดๆก็แล้วแต่ก็ แสดงความคิดความเห็นกันได้เนาะบ้านเมืองเราแต่ว่านั่นแหละ ก็อยู่ในขอบเขตที่แบบว่าไม่กระทบกระทั่ง ใครก็แล้วกันอืม อืม ใช่ อืม ต้อง ใช่แล้ว
เพราะว่าการเมืองเป็นเรื่องของเราทุกคน